เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
กระทรวงการต่างประเทศได้มีการนำคณะทูตและก็กงสุลประจำประเทศไทย
เพื่อที่จะศึกษาดูงานในเรื่องของการพัฒนาความยั่งยืน
แล้วก็ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะคะ

กระทรวงการต่างประเทศได้พาคณะทูตและกงศูนย์ต่างประเทศประจำประเทศไทย
พร้อมคู่สมรสไปเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริ
ทั้งการดูแล อนุรักษ์ และการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใน สาม จังหวัด
คือกระบี่ พังงา และภูเก็ต
โดยที่แรกคณะทูตได้เยี่ยมชมความสวยงามของเกาะต่างๆ
ที่ได้ขึ้นชื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวสีเขียวในจังหวัดกระบี่ด้วยเรือยอชต์
ซึ่งเป็นการแสดงศักยภาพการเติบโตของอุตสาหกรรมเรือยอชต์
จากนั้นจึงได้เยี่ยมชมและฟังบรรยายการสาธิตการทอผ้ากี่กระทบ
ที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
การผลิตเครื่องจักสานจากต้นเตยปานัน

และได้เยี่ยมชมสินค้าพื้นเมืองของชาวบ้าน
รวมถึงยังได้ร่วมกิจกรรมปล่อยพันปูคืนสู่ธรรมชาติ

โครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเล

คณะทูตได้ร่วมกิจกรรมการเขียนผ้าบาติก

ก็จะนำคณะทูตเดินทางไปที่เกาะหูยง

เกาะนี้เนี่ยปกติแล้วจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ค่ะ
และคณะทูตก็จะได้ไปร่วมกิจกรรมในการปล่อยเต่า
รวมถึงปลูกปะการังด้วยค่ะ

และฟังบรรยายเกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลในพระราชดำริ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โครงการอนุรักษ์แนวปาการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย
ในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
คณะทูตได้เยี่ยมชมบ่ออนุบาลเต่าตะหนุ

และการดำเนินงานของโครงการทั้งสองโครงการ
จากนั้นคณะทูตก็ได้ร่วมกิจกรรมปลูกปากการัง

ทั้งเต่าตะหนุที่โตเต็มวัยและลูกเต่า
จากนั้นในช่วงเย็นทางกระทรวงการต่างประเทศ
นำโดยนายดอนปรมัติวินัย รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำให้ทางคณะทูต
พร้อมพาเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปจากชุมชน
กระทรวงโลกคิดเริ่มไปได้
เพื่อให้ชีวิตภูมิให้นิดหนึ่ง
แผลขิงเมือง

เราคิดว่าเราสามารถสร้างโปรแบรนด์

คณะทูตได้รับฟังบรรยายเกี่ยวกับความพร้อมของประเทศไทย
เตรียมจะเสนอให้แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันเป็นมรดกโลก
รวมถึงจะเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย
รัฐบาลไทยสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน
และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์
ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ
และพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน We were very excited to be to be in this.
โปรดติดตามตอนต่อไป